สิ่งแวดล้อมยังคงติดตามความคืบหน้านะครับ
เหตุของปลาทะเลตายเกยตื้นเป็นจำนวนมากในเวียดนาม
ซึ่งก็มีสาเหตุมาจากโรงงานเหล็ก
ซึ่งแม้บริษัทสัญชาติไต้หวันผู้ลงทุนในโรงงานแห่งนี้
จะยอมรับผิดและก็ให้คำมั่นว่าจะชดใช้ค่าเสียหายแล้วนะครับ
แต่ว่าวันนี้ก็ยังคงมีการประท้วงเรียกร้องให้บริษัทเปิดเผยข้อเท็จจริง
โดยนักกิจกรรมทั้งชาวไต้หวันแล้วก็ชาวเวียดนามราว ร้อย คนนะครับ
ก็ได้ไปรวมตัวกันหน้าสำนักงานใหญ่
เพื่อประท้วงหลังจากโรงงานเหล็กที่บริษัทแห่งนี้

ปล่อยของเสียลงทะเลจนทำให้สัตว์น้ำตายเป็นจำนวนมาก
และทางการเวียดนามเปิดเผยข้อเท็จจริงต่อกรณีนี้
เช่นเดียวกับนักสิ่งแวดล้อมชาวไต้หวันนะครับ
เรียกร้องให้ชาวไต้หวันมีส่วนรับผิดชอบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วย
โดยปลาทะเลเวียดนามในบริเวณใกล้กับโรงงานเหล็ก
เริ่มตายเกยตื้นขึ้นมาริมชายฝั่ง
อย่างชัดเจนเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมา
หลายฝ่ายมองว่านี่เป็นภัยพิบัติด้านสิ่งแวดล้อม
ที่รุนแรงที่สุดเท่าที่เวียดนามเคยเผชิญนะครับ
โรงงานเหล็กเป็นต้นเหตุที่ทำให้ปลาทะเลตายเป็นจำนวนมากจริง

จะจ่ายค่าเสียหายเป็นเงินกว่า หมื่นแปดพัน ล้านบาท
ซึ่งบริษัทฟอร์โมซ่าถือว่าเป็นกลุ่มบริษัทที่ใหญ่ที่สุดในไต้หวัน
ประกอบกิจการเกี่ยวข้องกับพลาสติกและเคมีพันธุ์ต่าง
โดยบริษัทฟอร์โมซ่ายังถือเป็นหนึ่งในนักลงทุนรายใหญ่ของเวียดนามอีกด้วยครับ